ส่วนที่จังหวัดตรังนะคะมีคนร้ายค่ะพยานในที่เกิดเหตุเขาบอกว่าคนร้ายสวมชุดขาวคือขาวทั้งชุดลักษณะเป็นชุดของคนกินเจเนี่ยนะคะมาก่อเหตุขับรถเก๋งตามประกบยิงอดีตนักโทษในคดีพัวพันฆ่าอดีตกำนันคนดังเมืองตรังเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจนะคะ คนที่ถูกยิงตอนนี้บาดเจ็บสาหัสค่ะตำรวจสภ.เมืองตรังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุมีเหตุยิงกันแล้วก็มีผู้บาด
หัสนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปากซอยสังควิทย์ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรัง ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะอีซูซุสีดำสภาพรถด้านขวาถูกกระหน่ำยิงเป็นรูพรุนเลยค่ะ มากกว่าสิบ สิบรูด้วยกัน ในสภาพขึ้นไปเกยอยู่บนฟุตบาท นอกจากนี้พบรถยนต์โตโยต้าสภาพด้านหน้าถูกชน พังยับเยินเหมือนกันเข้าของหน้าบ้านของชาวบ้านถูกชนกระจัด
สอบในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม ตกอยู่สองปลอกเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะส่วนคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตรัง
ทราบชื่อนายเชิดศักดิ์พรายพันธ์หรือศักดิ์นาหยีค้อมอายุห้าสิบห้าปีนายเชิดศักดิ์ถูกยิงที่ชายโครงหนึ่งนัด
ต้นขาขวาหนึ่งนัดแพทย์ให้การช่วยเหลือตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
การสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายเชิดศักดิ์ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ขับรถกระบะออกมาจากบ้านมาพร้อมกับน้องชายน้องชายเนี่ยนั่งด้านข้างคนขับ
ระหว่างทางค่ะขับไปเรื่อยจนมาถึงเส้นทางถนนห้วยยอด
เลี้ยวขวาเข้าซอยสังควิทย์ช่วงนั้นแหละ
ขับตามมาตามมาเรื่อยจนถึงช่วงที่มันเป็นแยก
นายเชิดศักดิ์จอดรอเลี้ยวช่วงนั้นแหละค่ะ
คนร้ายเร่งเครื่องขึ้นมาประกบที่ด้านขวา
ชักอาวุธปืนยิงใส่สี่นัดก่อน
นายเชิดศักดิ์คนที่ถูกยิงไหวตัวทัน

ถอยหลังไปไปปีนฟุตบาท
ชนรถยนต์ที่เขาจอดอยู่ข้างถนน
และชนข้าวของของประชาชนซึ่งอยู่ริมทาง

การชนทำให้รถมันจอดสนิทช่วงเวลานั้นแหละค่ะ
หนึ่งในคนร้ายที่มาในรถเก๋งสีขาว
ชุดขาวลักษณะเป็นชุดเหมือนคนกินเจ
หมวกไอ้โม่งด้วยอำพรางใบหน้า
วิ่งลงมาจากรถถืออาวุธปืนเข้ามาด้วย
มาจ่อกระหน่ำยิงซ้ำอีกหลายนัด
จากนั้นกลับขึ้นรถขับหลบหนีไปทางถนนรักจันทร์อย่างรวดเร็ว
สำหรับแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
ทราบว่านายเชิดศักดิ์พ้นโทษจำคุกฐานความผิดต่อชีวิต
และพระราชบัญญัติอาวุธปืน สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา
ก็คือช่วงต้นปีจากเรือนจำกลางบางขวางกรุงเทพ
หลังจากไปผัวพันคดีรับจ้างยิงอดีตกำนันคนดังเมืองตรัง
พอพ้นโทษออกมากลับมาอาศัยอยู่กับภรรยาที่อำเภอเมืองตรังนะคะ
เบื้องต้นตำรวจพุ่งประเด็นแบบนี้น่าจะเป็นใบสั่งฆ่าปิดบัญชีแค้น
ขณะนี้ตำรวจเร่งแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
สอบปากคำคนเจ็บซึ่งตอนนี้ยังคงให้การไม่ได้มากนักนะคะ
รวมทั้งจะต้องสอบปากคำคนใกล้ชิดเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ